เหตุการณ์นี้ หลอนยาคลั่งทำลายข้าวของเละเทะเลยนะครับ
ขู่จะเผาบ้านตัวตัวเองด้วยแม่ทนไม่ไหวแล้วนะครับ
เรียกตำรวจมาระงับเหตุครับคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ฮะ
นี่ครับเป็นช่วงที่จะจับขึ้นรถแล้วฮะ

เรียกว่าเหาะไปเลยเพราะตำรวจอุ้มไปหิ้วไป
ท่านรองสารวัตรปราบปรามสนท่าข้ามนะครับ
รับแจ้งว่ามีชายคุ้มคลั่งทำลายข้าวของขู่จะเผาบ้านด้วย

สามสิบห้าทับสองแขวงสแมดำบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครครับ
เอากำลังสายตรวจไปแล้วถ้ามีคนคุ้มคลั่งต้องมีไม้งามไป จากการตรวจสอบนะครับ
บนห้องนอนชั้นสามนะฮะพบในแสบเป็นนามสมมุตินะคุณนะครับ
แสบอายุยี่สิบห้าปีเป็นลูกชายเจ้าของบ้านร้องเออา
โวยวายคว่างปลาเข้าของพังทลายหมดกระจกบานเลื่อนก็แตกนี่ฮะ
เป็นรูโบอยู่นี่นอกจากนี้ในแสบยังจุดไฟนะครับ
พยายามจะจุดไฟเผาห้องตัวเองเนี่ยมีร่องรอยเหลือเหลืออยู่
เจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมตัวนะครับแล้วก็เอาขึ้นรถอปพร.
เขตบางขุนเทียนแล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพญา
ไปถามแม่หน่อยคุณแม่ของนายแสบเล่าเล่าให้ฟังบอกว่า
คือลูกชายเธอเนี่ยเสพไอซ์คุณผู้ชมจนหลอน
หอนจนต้องรักษาตัวจนหมอบอกว่านี่ไปประกอบอาชีพอะไรไม่ได้แล้วนะ
เนื่องจากถ้าสมมุติว่าอาการกำเริบเนี่ยก็จะมีอาการแบบนี้
ทำลายข้าวทำลายของก่อนเกิดเหตุทำไมล่ะแม่
ทำไมถึงเกิดเหตุแบบนี้คือลูกชายไม่พอใจ
แม่บอกให้เก็บห้องนอนให้เรียบร้อยหน่อยได้ไหมประชดเลย
คราวนี้ทำลายข้าวของทุบตู้กระจกแตกขู่จะเผาบ้าน
แม่บอกต้องเรียกตำรวจมาเอาตัวไปแบบนี้แหละครับ